ทิพย์เนี่ยมันใช้ได้หลายอย่างนะ
เที่ยวทิพย์แสดงว่าไม่ได้ไปเที่ยวจริง

อะไรที่มันไม่มีอยู่จริงก็จะลงสร้อยคำว่าทิพย์
เหมือนเรื่องนี้น็อตทิพย์น็อตนะตัวน็อตนะ

ไม่ได้มีอยู่จริงที่สะพานลอยแห่งหนึ่ง
แล้วมันจะแข็งแรงหรือเปล่า
คุณนี่น็อตมันไม่ได้ยึดอยู่กับพื้นเลย
นี่น็อตทิพย์เหรอน็อตหายไปไหน
เอามือไปแตะ นิดนึงมันจะไปไหม ครับ
เออเขากลัวนะกลัวเรื่องของอันตราย

ในเมื่อมันเป็นน็อตทิพย์แบบนี้นะฮะ

ที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เขามีการปรับปรุงก่อสร้างเพิ่มหลังคาสะพานลอย
แต่ทีนี้ครับเขาก็แชร์ข้อความแบบนี้

ตั้งคำถามถึงช่างเลยบอกว่าการ
ติดตั้งแบบนี้ถูกต้องและมันจะแข็งแรงตามมาตรฐานงานก่อสร้างใช่ไหม
เครื่องหมายคำถาม ด้านชาวเน็ตแห่แชร์แล้วก็คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์บอกว่า ค่ะ

คือบางคนบอกว่าเออสรุปน็อตทิพย์ใช่ไหม
มันไม่ใช่พื้นข้างล่างมันซุดตัวใช่ไหม

มันไม่ยึดกันไม่ยึดติดกันนะ

ข่าวเดินทางลงพื้นที่ไปยังสะพานลอยดังกล่าว
บริเวณถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
ที่บางบัวทองเนี่ยนะฮะก็พบว่าตามเสาแต่ละต้นของสะพานคุณ
มีน็อตฝังอยู่ต้นละสี่ตัวนี่อย่างนี้นะฮะ
บางอันมันก็ฝังลงไปกับพื้นสะพานรอย
ส่วนเสาค้ำหลังคาที่ผู้รับเหมารายใหม่ทำขึ้น
ทั้งหมดเนี่ยหกสิบต้นเป็นเสาแบบนี้
เพราะว่าสะพานลอยนี้ทำหลังคาคลุมใช่ไหม
เขาบอกว่าจะมีแผ่นเพลจแล้วก็น็อตทิพย์
ซึ่งเป็นน็อตที่มันไม่ได้ยึดติดอยู่จริง
เหมือนขันไว้แต่จะยึดติดไม่ยึดติดช่างมัน
แต่มีให้เห็นว่าเป็นน็อตแต่มันไม่ขันไม่ติดอยู่กับพื้น
โดยผู้รับเหมารายใหม่เขาก็ให้ข้อมูลมา
เพราะเราไปถามผู้รับเหมารายใหม่
โดยตัวแทนผู้รับเหมาก็คือนายอำนวยสุธยากร
บอกว่าที่ทำน็อตแบบนี้ลอยอยู่เหนือปูนเนี่ย
เนื่องจากก็ไม่อยากแตะโครงสร้างเดิม
จึงทำให้แผ่นเพลจทำแผ่นขึ้นมา
แล้วก็เอาน็อตไขแต่ไม่เจาะลงไป
แต่น็อตจริงอยู่ใต้ปูนอยู่แล้ว
มันเจาะไว้อีกส่วนหนึ่งใต้เสา

ก็จะเห็นว่ามันมีน็อตอยู่ฝังอยู่จริง
สรุปนะเอาง่ายนะก็คือยึดไว้นั่นแหละ

ส่วนตัวข้างบนเนี่ย ก็ เอามาใส่ใส่ไว้
ฟังเขาอธิบายแล้วกันผมก็งง เดี๋ยวอย่างนี้ต้องทำการแก้ไข

ถูกถ้ามีเรื่องที่ติติงมาเราก็แก้ไข
แต่เรื่องความแข็งแรงมันแข็งแรงอยู่อย่างเดิมอยู่แล้ว

ถูกถูกถูก
คืออยากให้มันสวยงามก็คือทำขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งใช่ใช่ อ๋อนี่

อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยเราสองคนยังถามกันเองอยู่เลยค่ะ
ขอดูอีกทีได้ไหม ขอดูอีกทีได้ไหม

คือเขาบอกว่ามันเป็นเพื่อความสวยงามไอ้ด้านบน
แต่ถ้าเกิดโครงสร้างจริงมันแข็งแรงอยู่อย่างนี้เหรอคะ?
คือมันยึดอยู่ชั้นล่างละหนึ่ง

เพื่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ด้านของรองผู้มนวยการฝ่ายวิศวกรรมกรมทางหลวงนางสาว
ชัชดาวันเท้ารือได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ความแข็งแรงของการก่อสร้างสะพานลอยแล้วก็หลังคาคลุมตรงนี้
โดยมีการเปิดเผยบอกว่าในส่วนของหลังคาสะพานลอยที่คลุมใหม่
มีผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการติดตั้ง
มันไม่ได้เกี่ยวกับส่วนของสะพานแต่อย่างใด
ถ้าถามว่าสะพานแข็งแรงไหมแข็งแรงอยู่นะครับ
ส่วนของโครงสร้างของหลังคา
ทางผู้รับเหมาก็ยืนยันว่ามีการติดน็อตอยู่ชั้นล่างแล้ว
ส่วนชั้นบนทำเพื่อความสวยงามเหมือนกัน
ในส่วนของราวกันตกนะฮะก็ติดตามแบบมาตรฐานที่กำหนดไว้นะครับ
ส่วนหลังคาที่มีน็อตทิพย์ที่เป็นชั้นสองของน็อตเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องให้ผู้รับเหมามาแก้ไขงานนิดนึงนะครับ
ให้เป็นไปตามโครงสร้างมาตรฐาน จะเอาน็อตลงกับโครงสร้าง
ก็ว่ากันไปไม่ต้องมามีน็อตทิพย์เป็นชั้นที่สองหรอก
มันเปล่าประโยชน์แต่ทีนี้ทางด้านของกรมทางหลวงเอง
เขาก็บอกว่าขอให้ประชาชนอย่าวิตกแต่อย่างใดนะครับ
ท่านรองผู้มนวยการฝ่ายวิศวกรรมมาตรวจเองแล้ว
แต่คนงงไงคุณน็อตอะไรมันจะมาลอยอยู่แบบนี้

หรือว่าทำชั้นล่างแปะชั้นเดียวจบ
ชั้นสองเนี่ยเปลืองงบประมาณแผ่นตั้งกี่บาท